คุณผู้ชมครับเลขาธิการกศธชนั้นยืนยันนะครับว่า
ยังไม่มีการจ่ายโบนัส หนึ่งถึงสาม เดือนตามที่เป็นข่าวนะครับ
แต่ว่าเป็นเพียงแค่การปรับอัตราผลตอบแทนในปี
เพื่อจูงใจให้คนนั้นตั้งใจทำงานมากขึ้นครับ
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

ไม่มีการจ่ายเงินค่าตอบแทนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือโบนัส
ให้แก่พนักงาน สาม เดือน ตามที่มีการลงข่าว
กสทชเพียงแค่ปรับระเบียบการจ่ายโบนัส
เป็นคนละ หนึ่งถึงสาม เดือน จากเดิมคนละ สอง เดือน
โดยมีตัวชี้วัดจากผลงานของแต่ละบุคคล
การประเมินของผู้บังคับบัญชา
และผลงานของสำนักงานกสทช.

การจ่ายโบนัสตามระเบียบใหม่ยังอยู่ในวงเงินเดิมครับ

ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นให้ทุกคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แล้วก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ